เมื่อวานมีรายงานข่าวมาจากกรมการขนส่งทางบกนะคะ

คือมีข้อมูลมาว่าเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
มีแท็กซี่ไปจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก เก้าหมื่น คัน
แต่ว่าปีนี้จะมีแท็กซี่ที่หมดอายุสองหมื่นคัน
ซึ่งถือว่าจำนวนค่อนข้างมากถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อน
ตามปกติแต่ละปีจะมีแท็กซี่หมดอายุปีหนึ่ง หกพัน คัน เจ็ดพัน คัน

คนก็เลยกังวลใจว่ามันจะกระทบกับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถแท็กซี่ไหม
เรื่องของจำนวนแท็กซี่จะเพียงพอไหม
ล่าสุดวันนี้นายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกออกมายืนยันนะคะว่า
ไม่กระทบกับประชาชนที่ใช้บริการรถแท็กซี่แน่นอนค่ะ
แล้วก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับประชาชนที่ใช้บริการอยู่เป็นประจำด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีแท็กซี่เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น คัน
ถือว่าน่าจะพอกับความต้องการของประชาชน
ผู้ประกอบการแท็กซี่เขาก็กังวลว่าปัญหานี้คนขับแท็กซี่จะตกงานไหม

รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็แนะนำแบบนี้นะคะ
ให้ผู้ประกอบการเลือกซื้อรถรุ่นอื่นแทน
ไม่จำเป็นว่าต้องรอรถรุ่นยอดนิยม
เพราะว่ากรมการขนส่งทางบกไม่ได้มีระเบียบเรื่องของการกำหนดยี่ห้อรถนะคะ
ระเบียบของเขามีแค่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย นั่งไม่เกินเจ็ดคน
มีอุปกรณ์แท็กซี่มิเตอร์ตามกฎกระทรวงกำหนด
ไม่ได้ระบุยี่ห้อรุ่น
อู่แท็กซี่สหกรณ์แท็กซี่อะไรพวกนี้
เพราะมันมีผลกับการโบกของลูกค้า
ใช่บางทีก็เลือกรุ่นใหม่หน่อย
ตอนนี้รถแท็กซี่ใหม่ขาดตลาดสั่งซื้อยากด้วยค่ะ
เพราะว่าตลาดมีความต้องการรถแท็กซี่ค่อนข้างสูงกว่าปกติ
กำลังการผลิตรถไม่ได้เพิ่มขึ้น
ตอนนี้ราคาก็สูงราคาแพง
ประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่กรุงเทพหานครก็ออกมาเรียกร้อง
อยากจะให้กระทรวงอุตสาหกรรมประสานค่ายรถที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย
จัดทำแผนผลิตรถยนต์รองรับผู้ประกอบการแท็กซี่
ที่ต้องเร่งหารถใหม่ให้หน่อยได้ไหม
รถแท็กซี่จดทะเบียนกับทางกรมการขนส่งทางบกครั้งหนึ่ง

ก็จะทยอยหมดอายุไปเรื่อยในแต่ละปี
ตัวเลขประมาณเก้าหมื่นคันถ้าหายไปสองหมื่นก็เหลือเจ็ดหมื่น
ท่านผู้ชมฟังอาจจะโอ้โหตั้งเจ็ดหมื่น
วิ่งอยู่ในกรุงเทพนี่โอ้โหเจ็ดหมื่นนี่เยอะนะ

หรือว่าตัวเลขที่จดทะเบียนเอาไว้บาง
บางอู่บางสหกรณ์คนก็ไม่ได้มาเช่าทั้งหมด
เลยเป็นปัญหาที่ว่าคนไม่ค่อยเจอแท็กซี่โบกไม่โบกแล้วก็ยังไม่มาสักทีหรือว่าโบกแล้วก็ก็นำไปสู่การที่โบกแล้วก็ไม่รับ เรียกแล้วก็ไม่ไป ผู้ประกอบการ แท็กซี่ก็บอกว่ากังวลเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้คนก็ใช้บริการแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆเนี่ย

ซี่ก็ต้องเนี่ยเขาก็ปรับปรุงรูปแบบให้แล้วไง
การให้บริการก็ต้องก็ต้องดีขึ้น
ตามรถที่ทันสมัยใหม่ขึ้นด้วยนะ
ถ้าไปเจอปัญหาเดิมเขาก็ไม่เรียกนี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ